เราไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หัวลำโพงก่อนนะฮะคือพื้นที่สถานีรถไฟหัวลำโพงเนี่ย
ต้องยอมรับว่าก็มีคนไร้บ้านหรือว่าคนเร่ร่อน
คนจรจัดเนี่ยมีอยู่เยอะ มากินมานอนอยู่ที่เนี่ยก็เยอะ
แต่ว่าเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาครับ ตีสี่ฮะมีผู้ไปพบศพชายคนหนึ่งเสียชีวิต
อยู่ที่ลานจอดรถจักรยานยนต์ด้านข้างสถานีรถไฟหัวลำโพงนะฮะ
ตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นคนไร้บ้านนะครับ ชื่อว่านายชูชาติแหลมเสนอายุประมาณห้าสิบเก้าปี
นอนเสียชีวิตจมกองเลือดที่ลำคอมีแผลถูกปาดด้วยของมีคมนะฮะ
ความยาวที่ถูกปาดเนี่ยไม่ต่ำกว่าสิบห้าเซนติเมตร ลึกประมาณหนึ่งเมตร
ใกล้ใกล้กันนะครับมีกระเป๋าฮิ้วสีดำลึกประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ
ใกล้ใกล้ศพเนี่ยมีกระเป๋าฮิ้วสีดำข้างในมีสิ่งของพวกเครื่องใช้
มีขวดน้ำดื่มมีแป้งแล้วก็มีกล่องนมเนี่ยอยู่ข้างในนะครับ
ตำรวจตั้งประเด็นการเสียชีวิตไว้สองประเด็นนะครับณขณะนี้ก็คือหนึ่ง
ผู้ตายเป็นชายไร้บ้านมาปักหลักนอนอยู่แถวแถวนี้ ก่อนจะถูกอันทภาณเจ้าถิ่นทำร้าย
หรือไม่ก็ฆ่าชิงทรัพย์ หรือไม่ประเด็นที่สองก็คือผู้ตายมาจากต่างจังหวัด
อ่าไม่ได้เป็นคนไร้บ้านไม่ได้เป็นคนเร่ร่อนไม่ได้ปากหลักอยู่แถวนี้
มาจากต่างจังหวัด แต่เมื่อคืนอาจจะยังไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อ อืม
ก็เลยอาศัยนอนพักอยู่แถวนี้ลานจอดรถจักรยานยนต์แถวริมทางเท้า
ไปเจอเจ้าถิ่น หรือไม่ก็เจอแก๊งมาฆ่าชิงทรัพย์
เหตุการณ์จากคำบอกเล่าของผู้ที่ อยู่ในพื้นที่นะครับท่านผู้ชมครับ
ตามคำบอกเล่าของพยานนะอ้างอิงจากภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับไว้ได้ด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณตีสี่ขณะนั้นผู้ตายคือนายชูชาติ
กำลังนอนอยู่ที่บริเวณข้างลานจอดรถจักรยานยนต์ที่แถวหัวลำโพงนะครับ
จู่มีผู้ก่อเหตุเดินตรงเข้ามาหานายชูชาติใช้มีดแทงเข้าที่ลำคอหนึ่งแผลนะครับ
นายชูชาติก็ลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อป้องกันตัวเองจนมีดเนี่ยไปบาดเข้าที่บริเวณข้อมือด้านซ้ายอีกจากการต่อสู้
แต่ว่าช่วงที่ถูกแทงเนี่ยคือนอนหลับอยู่ไม่ทันตั้งหลักไม่ทันได้เอี้ยวตัวหลบนะฮะ
มีดก็เลยปาดเข้าไปเนี่ยนะฮะยาวสิบห้าเซนติเมตรลึกหนึ่งนิ้วนะครับ
ผู้ก่อเหตุปาดเข้าไปจนนายชูชาติเนี่ยสู้ได้แป๊บเดียวก็หมดสติแล้วก็เสียชีวิต
หลังเกิดเหตุมีข้อมูลว่าตัวผู้ก่อเหตุยังไม่ได้หนีไปทันทีด้วยนะครับ
ยังได้ทำร้ายนายชูชาติด้วยการเตะร่างนายชูชาติอยู่อีกพักหนึ่ง จนเห็นว่านายชูชาติแน่นิ่งไปแล้วจริงๆ
ถึงรีบเดินหลบหนีไปในความมืด ค่ะ จากเรื่องนี้นะคะ
เราให้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะไปตามความคืบหน้าแล้วก็ไปคุยกับคนที่เขาอยู่แถวนั้นน่ะนะคะ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับแม่ค้าขายน้ำเขาอยู่ตรงกันข้ามกับจุดเกิดเหตุเลยค่ะ
นางเจงแซ่เฮา เขาก็บอกว่าผู้ตายเนี่ยก็เป็นคนเร่ร่อนนี่แหละ
มากินมานอนอยู่ตรงเนี้ยหลายเดือนแล้วคนก่อเหตุก็เป็นคนเร่ร่อนเหมือนกัน
แต่คนที่ก่อเหตุจำได้ว่าเป็นคนสติไม่สมประกอบด้วย
อันนี้แม่ค้าขายน้ำเขาบอกว่าเขาเคยเห็นน่ะนะคะครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเองก็เคยคุยกับผู้ตายอยู่ครั้งสองครั้ง
ผู้ตายเป็นอดีตคนขับรถประจำทางแต่ขับไม่ได้แล้วต้องหยุดขับไป
อืมเพราะสุขภาพไม่ดีติดเหล้าด้วยค่ะปมการฆ่าในครั้งนี้
ตัวแม่ค้าคนนี้เขาบอกว่ามันน่าจะเป็นปัญหาเรื่องแย่งที่กินที่นอนกัน
หัวลำโพงตรงเนี้ยคนเร่ร่อนเยอะแล้วก็เขาทะเลาะกันบ่อย
เขาบอกเห็นเลยชอบทะเลาะกันแย่งที่หลับที่นอนกันอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ที่ผ่านมาก็แค่ทะเลาะไงมันไม่ถึงขั้นฆ่ากันตายแบบนี้ค่ะ
เล่ร่อนเหมือนกัน ไม่มีอาชีพไม่มีเรื่องที่นอน
เรื่องไอ้กล่องกระดาษไอ้นั่นไหนแย่งกล่องกระดาษกันที่นอน
จริงตรงนั้นที่ใคร ไม่มีที่ใครมันก็เป็นของรถไฟเนี่ยแหละ
หมายถึงว่าที่เล่ร่อนอะเจ้าถิ่นอะคือ ไม่มีไม่มีที่นี่ไม่มีเจ้าถิ่น
ใครมาก่อนนอนก่อนแต่ไอ้คนที่ปาดคอเนี่ย
มันไปไปมามา มันอยู่ไม่ค่อยไม่ค่อยมาที่นี่บ่อย
แต่มันก็มา แบบมันแต่ตะลุงเนี่ยปกติอยู่นี่เลยประจำเลย
แกจะนอนตรงนี้เลย ที่ประจำของแก อืม ทีนี้ค่ะ
นักข่าวของเราก็ได้ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ไปคุยกับคนขายของที่อยู่ที่บริเวณหัวลำโพงอะนะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าส่วนใหญ่คนเร่ร่อนจะไปอยู่ที่อื่นในช่วงกลางวันค่ะ
อืมแล้วก็ช่วงเย็นเย็นแต่พอช่วงค่ำเนี่ยจะกลับมาแล้ว
อืมมารวมตัวกันที่หัวลำโพงเพราะมีคนใจบุญค่ะ
เห็นว่าคนเร่ร่อนเยอะคนไร้บ้านเยอะก็จะเอาอาหารไปแจกเอาของไปแจกไง
เร่ร่อนก็เลยมาอยู่ตรงนี้กันเยอะอะนะคะครับก็เลยกลายเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ว่ารอบรอบหัวลำโพงเนี่ย
จะมีคนเร่ร่อนคนไร้บ้านมาอยู่กันเยอะมากเพราะหลายคนก็คิดว่าก็ตรงนี้ก็นอนได้นี่
ไม่เสียสตังค์มีที่กินที่นอน แล้วก็อยู่กันแบบมีคนใจบุญเอาอาหารมาให้ด้วย อืม
อะไรด้วยแบบนี้ค่ะ ที่ผ่านมาเคยมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับคนไร้บ้านทะเลาะกัน ครับ
ก็คือเรื่องของการแย่งข้าวแย่งที่ประจำเลยนะคะตรงนี้ครับ
ทีมข่าวได้ไปคุยกับคนไร้บ้านที่เขาอยู่ที่หัวลำโพงรายหนึ่งด้วยค่ะ เออ
เขายอมรับนะว่าเหตุการณ์เมื่อเช้าเนี่ยตัวเขาเองเนี่ย
ได้เจอนายชูชาติผู้เสียชีวิตด้วยนะคือเจอว่านอนจมกองเลือดตัวแข็งไปแล้ว
ไม่รู้ว่าใครเป็นคนก่อเหตุเพราะว่าที่หัวลำโพงคนไร้บ้านอยู่เยอะมากจริง
นิสัยของนายชูชาติผู้ตายก็เป็นคนเงียบไม่ยุ่งไม่คุยอะไรกับใครค่ะ
ไม่รู้จักแต่มันนอนตาย นอนตาย เห็น นอนตาย แล้วลุงเห็นปะ นี่เหมือนกัน
ไม่มีบ้านเหมือนกันน่ะ อ๋อนิสัยคนนั้นเป็นไง นิสัยคนนั้นเป็นยังไง ฮะ โอ้นิสัย
คน มันเป็นโรคด้วย โรคเบาหวาน
อ๋อเคยคุยกันไหม เคยคุยกันไหมกับคนตาย นะ มันคุยกับพวกเขาผมฟังดู
แต่ผมไม่ได้คุยกับมันหรอก แล้วเราที่คุยนิสัยใจคอเป็นไง?
อารมณ์เป็นไงบ้างอารมณ์คนตายเป็นไง ชอบหาเรื่องคนไหม
ไม่หาเรื่องหรอกไอ้นี่มันไม่เอาใครหรอก เออ คนตายเหรอ ยังไง
เป็นคนไม่ค่อยยุ่งกับใครไม่ยุ่ง คือถ้าฟังจากผู้ที่อยู่ในพื้นที่ก็
คงจะต้องตัดประเด็นเรื่องนั้นไปแล้วที่ว่าเป็นคนจากที่อื่นมาลงรถ
แล้วยังไม่รู้จะไปไหนแล้วนอนอยู่คืนนึงแล้วก็ถูกฆ่า
อันนี้ไม่ใช่แล้วเพราะว่าเขาปักหลักอยู่แถวนี้ นะครับใช่ค่ะ
ซึ่งความคืบหน้าของคดีนะครับร้อยตำรวจเอกวิศนุศักดิ์สืบอิน
รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจรถไฟนพวงศ์นะฮะบอกว่า
คดีนี้ตำรวจได้รับแจ้งเหตุตอนประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะครับ
ส่วนเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยเกิดขึ้นประมาณตีสี่
อันนี้เป็นเวลาอ้างอิงตามภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับเอาไว้ได้นะครับ
หลังเกิดเหตุชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปเก็บข้อมูล
เก็บหลักฐานจากภาพวงจรปิดจนทำให้ทราบข้อมูลว่า
คนก่อเหตุเป็นผู้ชายอายุประมาณสี่สิบถึงห้าสิบปี
เป็นคนไร้บ้านที่มาก่อเหตุคนเดียวนะครับจากการตรวจสอบข้อมูล
คาดว่าคนก่อเหตุน่าจะเป็นคนสติไม่สมประกอบ
ตอนนี้กำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะครับคิดว่าคงไม่นานน่าจะได้ตัว
จากข้อมูลทราบว่าชายคนดังกล่าวจะตระเวนไปอยู่อยู่สี่จุด
นี่ตัวคนก่อเหตุนะที่ไปฆ่าเขาเนี่ยเขาจะเวียนไปอยู่สี่ที่เนี่ย
ส่วนปมการก่อเหตุมั่นใจว่า มาจากเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว
อาจจะเป็นเรื่องทะเลาะเรื่องที่นอนที่อาศัยก็เป็นได้
เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นคนไร้บ้านเหมือนกัน
คนที่ก่อเหตุเขาเขาเวียนไง เมื่อคืนอาจจะมาแล้วเอานี่ที่ฉัน
ไม่มีที่นอน คนมาแย่งที่ หรืออะไรยังไงอย่างเงี้ย อ่า
ส่วนประเด็นเรื่องฆ่าชิงทรัพย์ตำรวจบอกว่าไม่น่าจะใช่ประเด็นนี้นะฮะ
เพราะว่าหลังก่อเหตุทรัพย์สินผู้ตายยังอยู่ครบครบหมดเลย
ข้าวของเครื่องใช้เงินทุกบาทในกระเป๋าเนี่ยไม่ได้หายไปไหนเลย
ค่ะ อืมปัญหาคนไร้บ้านต้องแก้ไขนะคะ มันนำมาซึ่งความเดือดร้อนหลายๆอย่าง ครับ ครับ
ทั่วประเทศเคยมีการสำรวจเมื่อสองสามปีก่อนเนี่ยมีประมาณสามหมื่นกว่าคน
ถ้าเทียบสัดส่วนกับประชากรมันดูเหมือนไม่เยอะแต่มันไม่น้อย
คือผมเคยคุยกับมูลนิธิกระจกเงาเนี่ยเขาบอกว่าแบ่งเป็นสองส่วนหลักคุณเขียนมาสอน
หนึ่งคือสติไม่สมประกอบเขาก็เลยต้องเร่ร่อนไปด้วย
ด้วยสติที่เขาก็ไม่รู้จะไปไหนกับสองคือคนที่ตั้งใจไม่อยู่บ้าน
อาจจะมีปัญหาทางบ้านอะไรก็แล้วแต่เลือกไปใช้ชีวิตแบบเร่ร่อนไปเรื่อย
ค่ะทีนี้ก็ต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลหลายฝ่าย
ก็บอกว่านักวิชาการเขาบอกว่ามันเหมือนกับสะท้อนให้เห็นปัญหาเรื่องของความเหลื่อมล้ำในสังคมด้วย ครับ